พาไปกินอาหารก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์
จะอยู่ที่ไหนติดตามในช่วงสะบัดรอบกรุง

มีทั้งข้อมีทั้งเลือดมีทั้งน่องมีทั้งเท้า
อีกทั้งยังมีปีกด้วยครับ

สุขภาพตักเกี่ยวรอบก็ได้
แต่ถ้าเหลือน่ะปรับนะจ๊ะ
สิบบาท ใช่ครับแต่ว่ากินอย่างพอประมาณนะครับ เป็นบุฟเฟ่ใช่ไหม
เขาบอกว่าเนื้อไก่ของเขาเนี่ยนุ่มครับรสชาตินี่เข้มข้น
น้ำซุปก็เลิศอยากจะสดจริงเลย
แล้วขอเตือนว่าพริกเนี่ย เผ็ดมากครับ อ๋อ

เบานิดนึงแล้วคุณผู้ชมเห็นชามยักษ์แบบนี้
ให้ทายราคาเท่าไหร่ ดิฉันว่าร้อยหนึ่งอะ
ก็ชามมาเริ่มอย่างกับกะละมังอะ
แพงไปครับ ห้าสิบบาทเท่านั้น จริงเหรอ พูดเป็นเล่น
จริงถูกเวอร์มากแม่บอกเลย ร้านอยู่ไหนร้านอยู่ไหน
ร้านนี้อยู่แถวลำลูกกาคลองแปด
ใกล้บ้านผมเลยต้องไปแล้วล่ะ
ที่ปฐุมธานีฮะเปิดเวลาแปดโมงถึงบ่ายสามครับ
แล้วก็จะหยุดทุกวันอังคารนะแต่ถ้าใครอยากไปเนี่ยสอบถามได้
นี่เลยที่เบอร์โทรที่เราให้ไว้ข้างล่างเลยนะครับ
อันนี้ขออภัยนะเป็นชื่อของเขานะครับไม่ไม่ตั้งใจนะฮะ

ธรรมดานะแต่ว่าเขามีของดีมีแบบว่าการเสิร์ฟแบบชามใหญ่เลยใครอยู่
แถวนั้นมีโอกาสไปกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวใช่ครับ ประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดใน
ช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบ